เลือดร้อนจริงฮะยิงลุงดับเลย

บ้านเราอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันพอดีเกิดไม่ทันแน่นอน
ทำหน้างงอย่างนี้ เพลงของพี่เบิร์ดธงชัย จะรู้ไหม
ไปเสิร์ชดู เออ เพลงยังเก่าเลย

แต่นี่บ้านรั้วติดกัน
ทะเลาะกันมาเป็นสิบปีเรื่องอะไรอะ รั้ว อืม

รั้วล้ำเหรอรั้วเอ็นเหรอ
มีปัญหาเหรอครั้งนี้มันขาดผึงครับ
ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งครับบ้านอยู่ติดกัน
เหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ตำรวจสพคลองหลวงครับ
เข้าตรวจสอบศพของนายดำรงสิริพฤกษ์อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
ท่านมีแผลถูกยิงเข้าที่หน้าผากด้านโอ้โหเข้าหน้าผาก
นัดชายโครงหนึ่งนัด
ขณะที่นายสุพศเอี่ยมปิ่นอายุหกสิบเก้าได้รับบาดเจ็บนะครับ
ถูกด้ามปืนตีที่หัวแตก
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเอกรงโรจนวิชัยอายุสามสิบเก้าปี
ชาวบ้านช่วยกันจับเอาไว้ได้คุณผู้ชมช่วยกันจับเอาไว้ได้
คือมันเป็นปัญหาสร้างรั้วลุกล้ำที่ดิน
โดยบ้านผู้ตายเนี่ยสร้างรั้วล้ำเข้าเขตที่ดินของผู้ก่อเหตุ
ก็ไปแจ้งให้เฮ้ยลื้อดิเฮ้ยย้ายดิ

ไอ้บ้านนั้นก็บ่ายเบียงบ่ายเบียงล่าสุด
รั้วบ้านของผู้ตายเอ็นใส่บ้านผู้ก่อเหตุอีกครับ

นายสุพศได้รับบาดเจ็บนะฮะเล่าบอกว่า
ได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุด่านายดำรงผู้ตายเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยก็เลยเดินออกมาดู
ก็รู้ว่าโอ้ทะเลาะกันเรื่องเดิมที่ดินน่ะนะ
แล้วจู่ผู้ก่อเหตุก็เอาปืนออกมาครับเอาปืนออกมา
เอาปืนออกมายิงเขาก็วิ่งเข้าไปช่วยก็เลยถูกด้ามปืนตีหัวแตก
จากนั้นชาวบ้านก็มาช่วยกันจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
นี่ครับปฐมพยาบาลไปด้วยแกก็เล่าไปด้วยนะ
ขณะที่นายเอกลงผู้ก่อเหตุเออฟังเขาบ้างอะฟังเขาหน่อยนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อน
ไอ้นอกจากปัญหาเรื่องลุกล้ำที่ดินกันนี่แล้วนะนะ
กับนายสุพธเนี่ยผู้บาดเจ็บก็มีปัญหากัน
เพราะว่าหลานของสุพธเนี่ยชอบเอารถหกล้อมาจอดหน้าบ้าน
ชอบเอารถหกล้อมาจอดหน้าบ้านเขาจะเข้าออกก็ลำบากนะฮะ
ที่ต้องยิงก็เพราะผู้ตายเข้ามาหาเรื่องก่อนครับ

ผมไปแบบตะโกนว่าเขาอะไรเขาไม่ใช่ครับ

ไส้มึงอะมึงมาเลยมึงมาเลยมีอะไรไหม
เขาพูดอย่างนี้เลยเขามาท้าทายมา

แล้วตอนนั้นคนคนตายเขาอยู่ตรงตรง
ก็เห็นว่ามีพวกแล้วเขาก็เดินมาสมทบ
ที่เขามาหาเรื่องก็คือประเด็นคือ
หลานเขาเอารถหกล้อใหญ่มาจอด
หน้าบ้านแล้วแบบว่าเข้าออกลำบาก
บอกว่ามีปัญหาเรื่องที่ที่ดินคือยังไง
ให้คุณตำรวจเล่าเรื่องเหนื่อย

หลักเขตก็มีอยู่แล้วก็ไปดูไปดู
ตอนนี้ได้เลยมัน เอ็นเข้ามาเยอะ

ทนอีกนิดให้กฎหมายมันจัดการ

พอพี่ขาดสติแล้วพี่ตัดสินใจทำแบบนี้
มันจะเป็นยังไงพี่ก็รู้แหละจากนี้
ตำรวจยึดปืนขนาดจุดสี่ห้ากับ
ปลอกกระสุนหนึ่งปลอกที่ตกอยู่หน้าบ้าน